ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
คุณครูท่านหนึ่งขี่จักรยานยนต์พาลูกสองคนนะฮะซ้อนมา
แล้วมีรถยนต์คันหนึ่งแซงขวามา ค่ะ
คุณครูเขาจะเลี้ยวขวาแต่ว่าเขาเปิดไฟเลี้ยวถูกต้องนะครับ
รถยนต์คันที่แซงขวามา ชนซัดตู้มเข้าไปเลย
คุณครูเสียชีวิต ใช่ ใช่ค่ะลูกสองคนบาดเจ็บค่ะ
แต่ปัญหาก็คือว่า ภาพจากกล้องวงจรปิดภาพจากกล้องหน้ารถนะครับ
แล้วก็ ทางชาวโบ้งชาวบ้านเนี่ยบอกว่าตอนที่เกิดเหตุอะ
เห็นคนที่ขับรถยนต์ที่ลงมาเป็นลักษณะชายหนุ่มอายุไม่เยอะ
ค่ะ แต่พอตำรวจแจ้งความดำเนินคดีจับกลุ่มผู้ต้องหา
ทำไมเป็นผู้ชายที่สูงอายุ ใช่อายุหกสิบหกนะ อายุหกสิบกว่า
ก็เลยสืบไปสืบมาปรากฏว่าตำรวจบอกได้หลักฐานชัดเจนแล้ว
เปลี่ยนตัวผู้ต้องหา พ่อรับผิดแทนลูก
เนี่ยครับท่านผู้ชมครับคลิปที่ท่านได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ภาพจากกล้องหน้ารถนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณหกโมงเย็นของวันที่สี่พฤศจิกายนนะครับ
ที่ถนนป่าตันบ้านท่อซอยห้าตำบลป่าตันอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็นางสาวถานินทราฉ่ำชื่นหรือว่าครูนิกอายุสามสิบสองปี
พร้อมกับลูกสาวและลูกชายนะฮะซึ่งลูกสาวกับลูกชายก็อยู่ปสามกับอนุบาลสามนะฮะ
ลูกสาวอยู่ป๓ลูกชายอยู่น้ำวานสามก็ซ้อนท้ายคุณแม่มา
ขี่จักรยานยนต์ซ้อนท้ายมากลับมาจากซื้อของช่วงเย็น
ระหว่างที่ครูนิก ขี่มาตามทางรถยนต์สีดำก็แซงเลนขวามาแต่ไกลเลย
แล้วก็มีรถที่เขาสามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับ
ปรากฏว่าช่วงที่ครูนิกเตรียมเลี้ยวขวาเปิดไฟเลี้ยวขวาเรียบร้อย
รถยนต์คันสีดำที่แซงขวามาด้วยความเร็วก็พุ่งชน
ลูกทั้งสองบาดเจ็บส่วนครูนิกก็เสียชีวิตนะครับ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
หลังจากที่ทราบว่ามีการเปลี่ยนตัวผู้ต้องหากันนะฮะ

วันนี้ก็ลงพื้นที่ไปที่ครอบครัวของครูนิกก่อนนะครับ
ได้รับศพครูนิกมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
ที่วัดม่วงคำอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
คุณอาของครูนิกนะครับชื่อว่านางดวงจันทร์ล่ามาบอกว่า
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้มีคนในครอบครัวได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด

ก็เห็นเหตุการณ์ว่าคนขับรถเก่งที่ชนครูนิกเป็นผู้ชายที่อายุไม่เยอะนะ
แต่ในสำนวนคดีของตำรวจสพช้างเผือกบอกว่า
ผู้ก่อเหตุชื่อนายจรรย์เอกโสสันอายุหกสิบหกปีที่เป็นคนขับรถ
แล้วก็ระบุว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ทางญาติของผู้ตายเองก็ไม่มีใครติดใจอะไร
ก็รู้ว่าเป็นอุบัติเหตุแล้วก็มีการจับกลุ่มผู้ต้องหาอะไรได้
แต่พอมาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ติดใจว่าทำไมตำรวจไม่ตรวจสอบให้ละเอียดตอนเกิดเหตุ
แล้วถึงมีการสลับตัวผู้ก่อเหตุเพื่อรับผิดแทนกันได้
ส่วนการสวดพระอภิษฐรรมศพของครูนิกนะครับ
ญาติบอกว่าผู้ชายที่เป็นผู้ต้องหาที่อายุหกสิบหกเนี่ย
ก็มานะมาร่วมพิธีศพนะครับ

บอกกับญาติด้วยนะบอกว่าเขาต้องรับผิดแทนลูกชาย
ลูกชายเป็นคนขับรถในวันนั้นเพราะลูกชายไม่มีใบขับขี่
แล้วถ้าไม่มีใบขับขี่เนี่ยเวลาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
พรบรถยนต์เขาไม่จ่าย สิทธิ์จากประกันภัยต่างไม่ได้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไม่มีเงินมาจ่ายค่าชดเชยเยียวยาค่าชดใช้ความเสียหาย
เพราะทางบ้านของผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร
เหมือนกับมาบอกทางญาติผู้ตายเขาไกลว่าต้องต้องยอมให้เป็นแบบนี้นะไม่อย่างนั้นไม่
ได้ค่าชดใช้อะไรอย่างนี้ ค่ะ ทางอาของครูนิกอะค่ะก็ยืนยันว่ากรณีที่มีการรับผิดแทนกันเป็นเรื่องที่ญาติรับไม่ได้นะคะ
เพราะว่าคนที่ทำผิดยังลอยนวลอยู่แล้วก็จะให้คนที่ไม่เกี่ยวมารับผิดแทนได้ยังไง
ส่วนผลการตรวจแอลกอฮอล์คนขับรถชนเนี่ยตำรวจเขาก็ตรวจปัสสาวะแล้วปรากฏว่าไม่พบว่ามี
สารเสพติดอะไรนะคะ ตำรวจบอกว่าเอามาเป่าแอลกอฮอล์แล้ว
หน้าแดงที่หน้าแดงน่ะเป็นว่าไปตกเบ็ดมา แต่เมื่อวานที่มา มาหาที่มาหาญาติ
แกบอกว่า คือรับแทนกลัวไม่ได้พรบไง
กลัวไม่ได้พรบเพราะว่า แกกลัวติดคุกด้วย แล้วไม่มีใบขับขี่
แกบอกอย่างนี้ ล่าสุดนะคะเช้าวันนี้พันตำรวจเอกสุวัสดิ์แก้วดวงโต
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่เชิญญาติของครูนิกเข้าหารือ
เพื่อสรุปมูลเหตุทั้งหมดนะคะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะว่าสาเหตุที่ดำเนินคดีผิดคน
ก็เพราะว่าวันเกิดเหตุพนักงานสอบสวนเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุ
มีผู้ชายแสดงตัวว่าเป็นคนขับรถแล้วก็มีเอกสารการครอบครองรถ
ซึ่งชื่อตรงกันตำรวจก็เลยทำบันทึกการจับกลุ่ม
สรุปสำนวนคดีซึ่งคลิปเพิ่งมาเห็นเมื่อวานค่ะ
ก็เลยต้องลื้อสำนวนคดีใหม่ทั้งหมดถ้าจะมองว่าเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
เขาก็บอกว่าจริงๆน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดมากกว่า นะคะ ครับ ที่มันซ้อนพอดีคนเข้าพนักงานสวนเวรเนี่ยมันจะเข้าจังหวะละคนพอวันนี้ปุ๊บเสร็จตรงนี้ต้องต้องไปตรงอื่นต่อ นะ เออใช่ใช่ก็ แต่ แต่ทำให้ช่วงเวลาการเปลี่ยน ตัวกันมันเกิดขึ้นมัน เหมือนเวลามันทำไมมันผิดจาก ที่ชาวบ้านเขาสงสัยเขานะเออมัน ทำให้ มันทำให้มีช่อง
ทำให้เขามีเวลาคิดนานเลยฉวยโอกาสนั้นในการที่จะดำเนินการในทางที่อาจจะไม่ถูกต้องตามกฎหมาย นี่ค่ะนี่ คือคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเนี่ยเดี๋ยวลอง สังเกตดูนะคะคนที่ลงมาจากรถเนี่ยวงกลมสีแดงนะ ใช่ ครับอ๋ออ๋อเขาก็จอดอยู่ตรงนั้นไงใช่
ค่ะเขาก็เดินมาค่ะ คือพอไปดูคลิปเนี่ยค่ะเขาบอกว่าจะเห็นเลยว่ามีผู้ชายใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อสีเขียวหรือสีน้ำเงินเนี่ยคนเนี้ยที่เดินมาเนี่ย ใส่รองเท้าผ้าใบเนี่ยนะคะดูเป็นผู้ชายอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีคนเนี้ยใน วงกลมเห็นครับ ครับ อืม
คืออายุไม่แก่ ไม่แก่ เนี่ยค่ะแต่มันจะมีภาพวงจรปิดอีกมุมนึงอะค่ะตอนที่
ร้อยเวรมาถึงแล้วก็สอบปากคำที่เกิดเหตุคนที่ยืนให้การกับเจ้าหน้าที่เนี่ย
เป็นผู้ชายสูงอายุสูงอายุแล้วก็ใส่เสื้อคนละตัวเลยเป็นเสื้อยืดลายแดงขาว
กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะเป็น คนที่ยืนรอมอบตัวอยู่ อีกมุมหนึ่งนะคะ ทีนี้ช่วง ครับอืม
บ่ายวันนี้ค่ะนายจรรย์เอกโสวันอายุหกสิบหกปีพร้อมกับลูกชายคือนายพระสินเอกโสวัน
อายุ สี่สิบสาม ปี ทนายความด้วยนะคะ ไปพบพนักงานสอบสวนสภ.ช้างเผือก นายจรัญ
บอกว่าหลังเกิดเหตุลูกชายโทรศัพท์ไปหา ตัวเองก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไปหาลูก
ชายที่จุดเกิดเหตุ แล้วก็ยอมรับสารภาพผิดแทนลูกชายเพราะลูกชายเป็นเสาหลัก
ของครอบครัว พ่อบอกว่าทีแรกเนี่ยให้ลูกชายที่เป็นคนขับเนี่ยนะกลับไปเอา
เอกสารสำเนารถคู่มือรถที่บ้าน แต่ร้อยเวรเจ้าของคดีมาถึงที่เกิดเหตุพอดี
ครับพ่อก็เลยยืนอยู่ตรงนั้นพอดีพ่อก็เลยบอกว่างั้นพ่อก็ยอมรับเองเลย
แล้วกันว่าเป็นคนขับรถชน เพราะลูกไม่อยู่กลับไปเอาเอกสาร เพราะลูกไม่อยู่ตอนนั้น

กลัวที่สุดคือเขาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงที่บ้านคนเดียวผมไม่มี

ตนาแต่ว่ายอมรับปริยาย อ่า

เรี่ยวหัวแรงของบ้าน ถ้าถูกดำเนินคดีไปเดี๋ยวไม่มีใครดูแล ค่ะ
คือตะกะนี้มันไม่ได้ไงใช่ไหมในทางกฎหมายนะครับ
ซึ่งลูกชายนะครับนายพระศิลป์เอกโสวัน
คนขับรถชนครูนิกจนเสียชีวิต
แล้วลูกทั้งสองของครูนี้ก็บาดเจ็บเนี่ยบอกว่า
หลังเกิดเหตุระหว่างที่ตัวเขากลับไปเอาเอกสารที่บ้าน
เขาก็ไม่คาดคิดว่าพ่อจะรับผิดแทนเขาไปแล้ว
สาเหตุคงเป็นเพราะพ่อเห็นว่าตัวเองเป็นเสาหลักของบ้าน
ต้องดูแลทุกคนในครอบครัว
หลังจากเกิดเหตุตัวเขากับพ่อก็ไปกราบ
ขอเข้ามาศพผู้เสียชีวิตมาแล้ว

แต่เมื่อเหตุการณ์มาถึงขณะนี้เขาก็ยอมรับผิดทุกอย่าง
เป็นห่วงว่า ถ้าเกิดคดีความขึ้นผมจะเป็นอะไรยังไงท่านก็กลัว อ่า ก็เนี่ยถ้าเขาไม่มีกล้องวงจรปิด
มันไม่ได้หรอกค่ะมารับโทษแทนกันเนี่ยมันผิดอยู่แล้วผิดกฎหมายอยู่แล้ว ที่สุดแล้วก็

เนินคดีทั้งสองคนนะครับผู้เป็นพ่อก็คือนายจรรย์
ถูกแจ้งความข้อหาแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน
ส่วนนายพระศิลป์คนขับรถชนก็ถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย